คุณผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์นะ
ใครที่จะไปทำงานต่างประเทศระวังให้ดีตรวจสอบให้ดี
อาจจะถูกลอกลวงไปใช้งานเยี่ยงธาตุแบบนี้
คนไทยจำนวนมากเลยถูกล่อลวงไปทำงานอยู่ฝั่งกัมพูชา
สุดท้ายถูกขังให้เป็นแก๊งคอร์เซนเตอร์
หลอกลวงคนไทยไปลงทุนอีกทีนึงต้องทำงานวันหนึ่ง
ยี่สิบกว่าชั่วโมงไม่ได้ลืมหูลืมตาเลย
สุดท้ายก็มีการขอความช่วยเหลือมา
เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปสามารถช่วยเหลือคนไทยออกมาได้เก้าสิบเก้าคนครับ
นี่ฮะคนไทยเยอะแยะมากมายเลยครับ
ถูกขังเอาไว้กำลังพยายามที่จะพังประตูออกไปด้านนอก
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อาคารหลังหนึ่งในกรุงพนมเปน
หลังศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัว
ป้องกันปรับรามการค้ามนุษย์และภาคประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ประสานไปยังรองผู้บัญชาการตำรวจของกัมพูชา
ล้อมอาคารนี้เพื่อให้ความช่วยเหลือกลุ่มคนไทยที่ถูกขังอยู่ข้างใน
เพราะว่าอะไรถูกแก๊งชาวจีนนะฮะ
เอาตัวไปควบคุมไปอยู่ในนั้นมากกว่าห้าสิบคน
แต่สามารถจับกลุ่มมาได้เกือบสี่สิบคนอีกสิบคนหลบหนีไปได้
คนไทยที่ช่วยออกมาได้ทั้งหมดเก้าสิบเก้าคนครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือวันที่
พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
เพราะว่ามีคนไทยเนี่ยเขาถูกหลอกไปทำงาน
นะฮะก็คือลักลอบข้ามแดนแหละไปทางด้านอำเภอโคกสูงที่สะแก้ว
แล้วมีรถตู้เนี่ยตู้ทึบเลยนะ
มารับออกไปนะพอถึงจุดนัดพบคือไม่รู้ว่าถนนหนทางเป็นยังไง
มันมองไม่เห็นเลยคนไทยทั้งหมดถูกคุมตัวในตึกนี้
ไม่ให้เห็นแสงเดือนแสงตะวันแล้วมีคนจีนเป็นสิบสิบคนคุมตัว
ไม่ให้ออกไปไหนทำงานกับเขากลุ่มนายทุนเป็นชาวจีน
เว็บไซต์แล้วให้คนไทยที่ถูกหลอกไปเนี่ย
ชวนคนไทยในประเทศไทยไปเติมเงินในแอปพลิเคชันต่าง
อ้างว่าจะได้ผลตอบแทนสูงก็คือเป็นขบวนการมิจฉาชีพแหละ
ลงทุนเท่านี้คุณได้เงินเท่านี้อะไรแบบนี้มีคนถูกหลอกเยอะ
คนไทยถูกหลอกไปทำงานก็เยอะคนโดนหลอกให้ไปลงทุนก็เยอะเหมือนกันนะฮะ
แล้วต้องว่าต้องทำยอดให้ได้ หนึ่งถึงสอง ล้านต่อเดือนอันนี้เป้าหมายของแต่ละคนนะฮะ
หากใครทำยอดไม่ถึงเป้า โดนทุบตีช็อตไฟฟ้าใส่กุญแจมืออดข้าวอดน้ำ
ทรมานต่างนานาให้เกิดความหวาดกลัวสุดท้ายทุกคนต้องทำ นะฮะ
กลุ่มผู้คุมชาวจีนเขามีปืนพกตลอดเวลามีเครื่องช็อตไฟฟ้าพกกันทุกคน
แล้วดูร่องรอยที่โดนทำร้ายสินี่ฮะเป็นแผลขนาดนี้ครับ
คนไทยที่บอกกับเราบอกด้วยว่าทำงานมาสี่เดือนกว่าได้เงินเดือนแค่สองเดือนแรก
ลักษณะคือการทำงานไม่ไม่เหมือนกับที่ขายฝันเอาไว้ นะคือโฆษณาชวนเชื่อถ้าไป
กลุ่มนี้ทราบ คนที่ขอความช่วยเหลือเนี่ยโดนอุ้มหายไปเลย
ไม่รู้ชะตากรรมตอนนี้ยังไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน
ผู้หญิงบางคนถูกขายต่อให้กับแก๊งในทุนอื่นต่อไปแล้วไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรด้วย
สุดท้ายเนี่ยตัดสินใจพยายามจะหาช่องทางแจ้งมายังเจ้าที่ฝั่งไทยจนได้รับความช่วยเหลือวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน
ที่ผ่านมาแล้วก็ออกมาได้แต่ยังมีคนไทยถูกหลอกทำงานแบบนี้อีกประมาณเกือบสามร้อยคนแล้วอยู่ในอาคารสักแห่งหนึ่งในพื้นที่ใกล้ๆกันกับอาคารแห่งนี้
เดี๋ยวจะมีการสอบปากคำคนไทยทั้งหมดเพื่อหาบ่อแส

สู่กระบวนการส่งตัวกลับมายังประเทศไทย
เมื่อวานนี้มีรายงานด้วยว่าเครือข่ายในทุนชาวจีน

ได้มีการทยอยปล่อยตัวคนไทยเพิ่มมาอีกสิบสองคน

ซึ่งทางการกัมพูชาเนี่ยกำลังขยายผล
เตรียมช่วยเหลือคนไทยที่ถูกขังเอาออกมาเพิ่มเติม

คนไทยทั้งหมดอยู่ในกระบวนการตามกฎหมายของกัมพูชาแล้ว
เพราะต้องไปรับผิดทางด้านกฎหมาย

ให้พาคนไทยกลับมาที่ประเทศไทย

แล้วต้องเข้าสู่กระบวนการกักตัวที่อรัญญประเทศ
ป้องกันเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ

แต่การหางานใหม่จะต้องเช็คให้ดีนะคะ
หรือว่าหางานจากกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานก็ได้
นี่คืองานที่ชัวร์ที่สุดและปลอดภัยที่สุดด้วยนะคะ